ส่วนประเด็นเรื่องของรูปไม่ตรงปกนะคะ

ไปหลอกให้ผู้ชายโอนเงิน เยอะจริง
นะคะล่าสุดตำรวจจับตัวได้แล้ว

อ้างว่าเป็นลูกพบทบอ้างว่าเป็นหม่อมราชวงศ์จริง

ตำรวจสนวังทองหลางค่ะก็ได้สอบสวน

โดยไปตามจับมาได้ในที่อำเภอพรมบุรี
จังหวัดสิงห์บุรีกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะคะ

มีการแชทพูดคุยกับผู้เสียหายจริง

แล้วทำไมต้องอ้างล่ะว่าเป็นลูกสาวของ
บอกว่าก็อยากจะสร้างความน่าเชื่อถือ
เพราะพบทบเนี่ยดูขึงขังดูดุ

เธอไม่ได้หลอกผู้ชายให้โอนเงินให้เธอนะ

ก็ไม่รู้แหละเธอบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเธอยอมรับว่าเธอทำเองทำคนเดียว
ไม่ได้มีขบวนการไม่ได้มีคนอื่นแล้วก็ไม่ขอให้การในชั้นพนักงานสอบสวนด้วยค่ะ
คือรายละเอียดลึกๆในคดีเขาไม่ได้ไม่ได้ให้การถึง
เขาก็จะให้การปฏิเสธยังไม่ขอให้การขอให้การชั้นศาล
แต่เราพยายามจะสอบถามเขาเพื่อให้ให้มีการสอบปากคำบ้าง
ใช่เขาก็พูดเขาพูดประเด็น ครับ มีการโอนเงินให้กันจริง แต่ว่าคุณบอกเอาไปทำอะไรยังไง ไม่ได้บอกเขาบอกไม่ได้หลอก

เมืองต้นตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาช่อกงประชาชน
และนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
นำตัวไปฝากขังแล้วก็ค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
ถูกหลอกให้โอนเงินไปกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทภายในเวลาแค่เดือนเดียวเนี่ย
ก็บอกว่าหลังจากนี้ก็ขอให้มันเป็นไปตามกระบวนการทางยุติธรรมเป็นหน้าที่ของเจ้าพนักงานก็แล้วกัน
และขอขอบคุณทุกฝ่ายที่ช่วยตามล่าตัวคนผิดมารับโทษด้วย
เพราะว่าจริงเรื่องนี้เริ่มมาคุณจินก็ออกมาโพสต์
ระบายความแค้นใจนี่แหละ อืม อันนี้

ผมคิดว่าจะคุยใครสักคนมันต้องมีตัวตน

แอบอ้างเอาคนนั้นคนนี้มาหรือว่าเอาดึงผู้หลักผู้ใหญ่มาเล่นเนี่ยคือมัน
มันเป็นการหลอกลวงอยู่แล้วครับ ก็เดี๋ยวให้ไปตามกระบวนการของเจ้าหน้าที่

ก็นะคะเขาเขาเชื่อใจอะว่า เออ ทีนี้พอตรวจสอบประวัติย้อน
หลังนางสาววนิดาคนนี้ไปเนี่ยนะคะปรากฏว่าไม่เคยทำความผิดอะไรมาก่อน
มีเฉพาะความผิดตามหมายจับสนวังทองหลางแล้วก็สนทุ่งสองห้อง
คดีนี้เนี่ยแหละค่ะก็เป็นความผิดช่อกงทรัพย์โดยแสดงตนเป็นคนอื่น
นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จนะคะ
ผู้เสียหายเบื้องต้นหนึ่งในนั้นเนี่ยมีคุณจินใช่ไหมคะสูญเงินไปหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
อีกคนนึงก็เป็นคนมีชื่อเสียงนะเป็นนักกีฬาชื่อดัง
คนนี้เนี่ยโดนไปสองแสนบาทค่ะ